คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวค่ะสำหรับคุณยาวลูกหยีค่ะ
วิกฤตโควิดสิบเก้าโอ้โหต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ทำเอาใครหลายคน
งานหดเงินหายไปตามตามกันนะคะไม่เว้นแม้แต่นักแสดงตลกชื่อดังคุณยาวลูกหยี
หดหายเกลี้ยงไปหมดเลยเหมือนกัน
โดยเจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าตอนนี้เนี่ย
บรรดาตลกก็แยกย้ายไปขายของทำมาหากินอย่างอื่น
เพื่อช่วยเหลือตัวเองแล้วก็ครอบครัวกันแล้ว
ส่วนตัวเองตอนนี้ก็กำลังจะกลับมาถ่ายละครนะคะ
ซึ่งถ้าวันไหนไม่มีคิวหรือถ่ายละครเสร็จ
ก็ไม่พลาดที่จะลงพื้นที่เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องที่เดือดร้อน
กับสองฝาแฝดค่ะพี่บินและพี่เอกพันธ์
พร้อมกับทิ้งท้ายว่าหลังโควิดซา
เหล่าบรรดาตลกจะกลับมามีงานทำ
มีรายได้เลี้ยงตัวเองและครอบครัวอีกครั้งค่ะ
เมื่อปลดล็อกเต็มร้อยเนี่ยหมาย
ส่วนองค์กรส่วนการปกครองต่าง
แล้วก็จัดงานได้ก็มีการจ้างงาน

พี่ว่าน่าจะดีอั้นมานานนะฮะ
ทุกคนก็รอแล้วอยากดูตลกสด
อยากดู นักร้องสด

อะไรประมาณเนี้ยก็ได้ดูแน่นอนนะครับ

ยาวลูกหยีนะคะเปิดเผยว่าแฮปปี้สุดๆมีลูกสี่คนลูกชายคนเล็กน้องเปียโนค่ะอายุแค่สามขวบนะคะ
ก็กำลังอยู่ในช่วงที่แบบว่าสนสุด

ที่ฉันอ่านถูกแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย
ยาวอายุห้าสิบเอ็ดแต่ลูกคนเล็กเนี่ย
จะสามขวบเป็นเพราะว่า
หนุ่มน้อยเนี่ยเขาเป็นลูกหลงค่ะ
เขาหลงมาเกิดผมก็ป้องกันนะฮะ
แฟนก็ป้องกันพอป้องไปป้องมาก็
มีเขาออกมา ป้องยังไง ป้องยังไงอะป้องไปป้องมา มีลูกหลงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ มีลูกตั้งสี่คนแล้วนะคะ